ไปดูครับเหตุการณ์ที่เชียงใหม่สาวประเภทสองน่าจะซัดยาบ้าเข้าไปเยอะนะครับ
หลอนหลอนแล้วทำยังไงบ้างเอาของไปไล่ปลารถเขาไปวิ่งไล่จับมอเตอร์ไซค
ที่เขาอยู่บนท้องถนนโอ้โหคนกลัวสิครับ
เอาไปดูนะพอจับได้แล้วเนี่ยตำรวจมีวิธีที่ทำให้เธอผ่อนคลายยังไงบ้างครับ
อ๋อ ไม่ได้อย่างไร ให้สี โอ้โห
ลงนะเย็นลงนะใช่แล้วได้ผลไหมตกลงได้ผลได้ผล

ฟังอยู่แป๊บเดียวแล้วเธอคุ้มคลั่งอีก
นี่ฮะช่วงเที่ยงครับของวันนี้นะฮะ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่นะครับไปจับสาวประเภทสอง
อายุสามสิบตำรวจบอกน่าจะซัดยาบ้าไปหลายไปหลายเม็ดแหละ
เกิดอาการหลอนคุ้มคลั่งพูดไม่รู้เรื่องครับ
ในตัวไม่เจอบัตรอะไรเลยนี่จับได้ต้องจับคว่ำไว้แบบนี้
ตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ทำไมต้อง พา ไปอะ ทำไมต้องจับอะ น่าจะ หนักเหมือนกันนะเนี่ยอืม

ไปไล่จับรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาแล่นอยู่บนถนน
หน้าวัดมหาวันท่าแพรน่ะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนหลบกันจ้าละวันเลย

แล้วนอกจากนี้เธอยังนอนกลิ้งเกลือกกิ้งเกลือกอยู่บนทางเท้าด้วยล่ะครับ

นี่ไง ผมบอกว่าเคลิ้มอยู่แป๊บเดียว
มาถึงปั๊บก็นี่สะบัดโยกหัว
หลอนไม่หายเดินวนไปวนมากระสับกระส่ายอยู่
โหยหวนจนถูก
ผู้ควบคุมรายอื่นภาวะกันไป
ร้อยตำรวจโทกิติเดชหรือเขาเรียกกันว่าลุงหมาน
หมานเป็นรองสารวัตรปราบปรามทำหน้าที่
ตำรวจควบคุมผู้ผู้ถูกคุมขัง
นะฮะดีดซึงเมื่อกี้นี่ติ๊งแนงติ๊งแนงติ๊งแนงเนี่ยนะครับ
โอ้ยท่านอดทนนะ ดีดเกือบสองชั่วโมงนะกล่อมอยู่สองชั่วโมง ค่ะ ตั้งใจจริง

นี่แหละครับไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ
แล้วก็รอสอบสวนว่าเดี๋ยวอาการดีขึ้นก็จะตั้งข้อหานะครับ

แล้วก็ถ้าผลตรวจสารเสพติดออกมาถ้าถ้ามีนะก็โดนแจ้งข้อหาอีก